หมดมุกใช่ไหมเจ้าพวกแก๊งคอร์เซนเตอร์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

เพราะคราวที่แล้วใช้ตำรวจปลอมมาแต่งชุดใช่ไหม

ค่ะเป็นไงคะคุณตำรวจ

ทำไมปากคุณตำรวจไม่ขยับเขินอะเดอันนี้อันนี้อันนี้อันนี้อันนี้อันนี้ อันนี้อันนี้อะแอบ
ขำว่าเปล่าแอบขำมาดีเห็นตัวเองในในกล้องหรือยังแอบขำ
หนึ่ง อะเขินนะเด้ดอมเขินนะเด้ หัวเบี้ยวแล้วหนึ่ง โอ้โห มันเล่นถึงภูมิกับเลย แถวบ้านปุ้ย

อันนี้ฮะมันคือความพยายามของแก๊งคอร์เซนเตอร์
มันคงหมดมุกแหละดูออกคราวนี้
มันรู้หรือยังว่ามันกลายเป็นตัวตลกในสายตาสังคมไปแล้ว
ใช่ถ้าดูอยู่รู้ไว้นะ

คือเนี่ยเขาจะเอาหน้า

อย่างโอบามาหรืออย่างโดนัลดทรัมป์เองก็เคยโดนเหมือนกัน

ดิวเซอร์มาเอาตังค์พี่ไปไปโหลดแอปนี้
แล้วเอาหน้าดอมหน้าปุ้ยลองทำดูสิ
พี่รู้หรือยังค่าโหลดแอปสามแสน

แต่เออเสียตังค์นะคุณผู้ชมบอกไว้ก่อน

เขาบอกว่าดูจากดาวอังคารยังรู้เลยว่าปลอม

ไม่แต่มันเล่นใหญ่อะ
เล่นท่านภูมิกับ พันตำรวจเอกนิทัศน์แหวนประดับภูมิกับการตำรวจภูธรเมืองชลบุรี เออ อ๋อ

มันไปเอารูปสมัยเป็นรองภูมิกลับมา

แก่แต่ตัวจริงเขาหล่อจะโกรธ

นี่ภายใต้หน้ากากยังรู้เลยว่าหล่อ
ท่านเตือนประชาชนเลยอย่าตกเป็นเหยื่อนะ

คุณผู้ชมไปแอปขยับปากเลยนะฮะ

ภูมิกับถอดหน้ากาก
แล้วก็เปรียบเทียบหน้าหน่อยก็ไม่ได้
แหมพี่ปุ้ยนี่ก็ส่วนตัวเหลือเกิน
เขาเขาชอบเครื่องแบบ อ๋อ